เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ใหญ่และสลดจริงนะครับ
เพราะว่ารถของว่าที่เจ้าบ่าวไปอัดชนกับว่าที่เจ้าสาวของตัวเองจนคอหักตาย
ใช่ค่ะคือตอนนั้นว่าที่เจ้าบ่าวกำลังจะไปรับว่าที่เจ้าสาวที่เลิกงานมา
แต่ปรากฏว่ารถพ่วงมาชนท้ายของรถว่าที่เจ้าบ่าว
แล้วภาพที่จะให้คุณผู้ชมดูเนี่ยนะให้ดูทั้งสามมุมของการเกิดเหตุการณ์นี้เลยค่ะ
โอ้โหคุณเนี่ย
ในมุมนี้ทั้งทั้งสามมุมที่เราให้เห็นตั้งแต่ตอนนี้ค่ะ
พ่วงมาก่อนเลยแล้วเห็นรถลูกศรสีเขียวไหม
นั่นคือรถปาเจโร่ของว่าที่เจ้าบ่าว
รถพ่วงชนท้ายไปค่ะ
รถว่าที่เจ้าบ่าวเสียหลักนะฮะพุ่งไปชนรถที่จอดอยู่ข้างทาง
คุณผู้ชมฮะดูคลิปอีกมุมหนึ่ง
คลิปอีกมุมหนึ่งเป็นคลิปจากในบริษัท
คุณผู้ชมผู้หญิงคนนี้เป็นว่าที่เจ้าสาวนะ
ว่าที่เจ้าสาวจะแต่งงานอีกไม่กี่วันแล้วนะ
เธอเดินออกไปรอว่าที่เจ้าบ่าวในการมารับเธอ
เดินออกไปถึงหน้าบริษัทแล้วนะเห็นไหมฮะ
และดูอีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมดูคลิปอีกมุมหนึ่ง
จะเห็นว่าเธออีกมุมหนึ่งครับอีกมุมหนึ่ง
มุมที่เห็นจังหวะชนนะคะ นี่ฮะ
เธอเดินออกไปแล้วนะ เหมือนกำลังจะรอรถของว่าที่เจ้าบ่าวอ่า
มาชะลอและมารับเธอปรากฏว่า มันไม่ใช่เป็นการมารับ
รถว่าที่เจ้าบ่าวมาอัดร่างเธอติดกับรถขายของเนี่ยคุณ

แล้วเดี๋ยวคุณดูนะคนในรถปาเจโร่เนี่ยนี่ฮะ
ที่เจ้าบ่าว รีบวิ่งลงมาดู เพราะว่าร่างที่ถูกอัดไปเนี่ย วิ่ง ลงมานะ เออ

คุณผู้ชมจังหวะเนี้ยที่ได้เห็นภาพเนี่ยนะ เกิดขึ้นเมื่อวานค่ะตรง
สายสุวรรณสอนที่พื้นที่หมู่สองตำบลป่าขะที่บ้านนาจังหวัดนครนายกนะ

หลังจากเกิดเหตุเนี่ยกู้ภัยก็ต้องมานำศพของว่าที่เจ้าสาวเนี่ยไปชนะสูตรนะคะ
ว่าที่เจ้าสาวคือนางสาวนัฐกาลสุดคงค่ะ
แล้วแฟนนุ่มเนี่ยว่าที่เจ้าบ่าวคือนายชนละทิศบุญล้ำนะ
โอ้โหหลังจากเกิดเหตุนี่แฟนนุ่มมาแบบมาร้องไห้อยู่ตรงศพ
แล้วก็กอดศพของว่าที่เจ้าสาวค่ะ
นี่ฮะเขาร้องไห้แทบขาดใจเหมือนกันนะ
ใช่เหตุการณ์นี้นอกจากคนเสียชีวิตแล้ว
ก็ยังมีคนเจ็บอีกสามรายนะคะ ครับ

รถพ่วงที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องน่ะ
ที่มาชนท้ายปาเจโร่จนทำให้มีคนตายเนี่ย
ตัวคนขับคือนายนัทธวุฒิแสนราชค่ะ

คือตำรวจสพบ้านนาก็ต้องคุมตัวไว้แหละ
เพราะว่าอะไรอะญาติของฝั่งคนตายเนี่ยโมโหมากเลยนะ
กลัวจะโดนรุมประชาธรรม ฟัง

คือคนขับรถพ่วงเขาให้การไว้แบบนี้คือผมขับรถเปล่ามาจากตลาดไทยจะไปจังหวัดจันทบุรี
และอ้างว่าพอมาถึงที่เกิดเหตุมันมีรถชนกันอยู่แล้ว แล้วรถที่ชนกันมันหมุนมาโดนรถของผม เขาบอกแบบนี้นะ
ทำให้รถของผมก็เสียหลักไปชนท้ายปาเจโร่เหมือนกัน
คุณผู้ชมนี่เป็นคำกล่าวอ้างของคนขับรถพ่วง
แต่พอมาดูเนี่ยกล้องวงจรปิดมันไม่ใช่เป็นแบบนั้นเลย
มันเห็นชัดเลยว่ารถพ่วงมาแล้วก็มาเสยท้ายปาเจโร่ก่อน
อนมันไม่ได้มีอุบัติเหตุอยู่ข้างหน้าไง
ใช่ฮะอันนี้ฝั่งคนขับรถพ่วงตำรวจต้องกันตัวไว้ในรถตำรวจเลย
เพราะว่ากลัวว่าจะมีคนในโรงงานออกมารุมประชาธรรมคนนี้

ใช่ส่วนฝั่งคนขับรถปาเจโร่ที่เป็นว่าที่เจ้าเบ่าเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าผมอะคือก็จะมารับแฟนตามปกติที่หน้าบริษัทเนี่ยแหละ แล้วก็ขับรถมาตอนนั้นน่ะผมเปิดไฟซ้ายแล้วนะ ตีไฟจะเข้าซ้ายแล้วนะ จะจอดรับอยู่แล้ว ครับครับ
ชะลอแล้วถ้าดูวงจรปิดก็รู้นะว่าเขากำลังจะชะลอนะคุณ เออจะ เข้าซ้ายนะฮะ อืม ใช่ ค่ะ แต่รถพ่วงอะมาชนท้ายจนทำให้แรง
อัดของรถเขาเนี่ยไปกระแทกร่างของแฟนสาวแล้วก็ไปอัดกับรถฟู้ดทรัคตรงนั้นนะคะ แล้วคุณคิดดูสิตอนที่เขาเนี่ยโดนอัดมา

แล้วอย่างหนึ่งคือทั้งคู่กำลังจะแต่งงานกัน

เดี๋ยวฟังเสียงทางฝั่งว่าที่เจ้าบ่าวหน่อยนะคะ แฟนผมกำลังเดินมารอรถ แล้วผมเปิดไฟเลี้ยวอยู่ตรงนู้น ครับ สิบล้อวิ่งมามันไม่ได้เบรกเลยมันชนท้ายผม ชนท้ายผมรถผมก็พุ่งเข้าไปหาแฟน จะแต่งงานวันที่ยี่สิบห้า เออเนี่ยฮะ

และรถที่เอามาชนว่าที่เจ้าสาวเนี่ย

มันจะบีบหัวใจขนาดไหนคุณผู้ชม

คือทั้งคู่เตรียมงานทุกอย่าง
จะมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเป็นแบบครอบครัว
จุดเริ่มต้นวันที่วันที่ดีที่สุดกำลังจะเกิดขึ้น

แล้วตอนนี้มันไม่มีแล้วคุณผู้ชม
ภาพต่างเหล่านี้ที่จะได้อยู่ด้วยกัน

กลายเป็นว่าต้องจัดงานศพของฝั่งแฟนสาว
ธันวาคมคุณนับจากวันนี้มันแค่กี่วันเอง

ถึงบอกไงสองอาทิตย์ไม่คิดว่าจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้

นอกจากมีคนเสียชีวิตแล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บสามรายแล้ว
รถรถต่างเนี่ยรถคันที่เป็นรถขายของ

มอเตอร์ไซคันหนึ่งตู้โทรศัพท์ที่อยู่ริมทาง

ทีนี้คุณผู้ชมความคืบหน้าเรื่องนี้
เนี่ยเมื่อเช้าทางฝั่งแฟนนุ่มเนี่ยนะ
แล้วก็ญาติญาติเนี่ยไปรอรับศพของนางสาวนัฐกาล
ที่นิติเวชโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์สมเด็จ
เทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ

ดูตาเขาสิร้องไห้ทั้งคืน
มีน้ำตาคลออยู่ตลอดเวลาเลย
แล้วก็บอกด้วยว่านี่วางแผนกันไว้หมดทุกอย่างแล้วนะ
ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เราแต่งงานกัน
เราจะมีลูกสองคนนะเราจะให้แม่เลี้ยงหลานนะ
แล้วมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ลองฟังเสียงนี้หน่อยค่ะ
สุขไปหมด แค่ เห็นรูปที่บ้านเป็นรูปที่ถ่ายด้วยกัน
ก็คือแต่ถ่ายพรีเวดดิ้งเห็นแล้วก็ทำใจไม่ได้
ดูลูกไม่ได้เตรียมของไว้หมดแล้ว
ครับผมก็จัดบ้านซื้อของชำรวยซื้อของรับไหว้
เตรียมไว้หมดทุกอย่างแล้วเหลืออีกแค่ไม่กี่วันก็จะแต่ง
แต่ก็มีเหตุการณ์แบบนี้ครับคิดว่าจะมีลูกสักสอง

คือวางแผนไว้แล้วครับแต่ยังไงพ่อแม่ก็เป็นครูก็จะให้แม่เลี้ยงลูกต่อไปโรงเรียนกับแม่อะไรแบบนี้ก็คือวางแผนไว้หมดทุกอย่าง คุณผู้ชมคุณผู้ชมเห็นภาพพรีเวดดิ้งเมื่อกี้ที่อยู่ทางฝั่งขวามือไหม

เสียใจนะข่าวนี้เศร้าจริง จริงค่ะ
ทีนี้ถามว่าแล้วหลังจากนี้จะยังไงต่อ
ฝั่งผู้ชายเนี่ยบอกว่าผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะยังไงต่อนะ
แต่สำหรับเรื่องงานศพของแฟนสาว
เดี๋ยวญาติญาติจะไปตั้งประกอบพิธีทางศาสนา

เขาก็เข่าซุดนะตั้งแต่เมื่อวานเข่าซุดแล้วซุดอีกนะฮะ
จริงนี่ขนาดอ่านข่าวนี้นะได้อ่านหลายรอบแล้ว
ดูข่าวนี้หลายรอบแล้วแต่พอมาอ่านอีก

ใช่นะครับอุบัติเหตุที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะฮะ